คุณผู้ชมคะในฐานะที่ดิฉันเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย
บอกตรงว่าเห็นคลิปนี้ไม่สบายใจแล้วเดี๋ยวให้ดูนะคะ
ไม่สบายใจนี่พระปลอมพระจริงปลอมเป็นพระหรือพระปลอมเอ๊ะ

พระรูปนี้ค่ะกลางวันรับซองเป็นปัจจัยจากชาวพุทธ
กลางคืนรับเป็นร่างทรงไปรับตังค์จากชาวบ้าน
มีคลิปมาให้ดูนะคุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องแล้วเดี๋ยวขยายความกันค่ะ
อ้าว เออเอาสิ ก๊อฟทายซิว่าเขาบอกว่าองค์ไหนที่ลงเขา
ผมได้ยินเป็นเหมือนพระนารายพระศิวะอะไรบางอย่างเนี่ยนะ
พระศิวะนะคะขออนุญาตต่ออีกนิดนึงได้ไหม
พระศิวะเว้ยเฮ้ย เนี่ยคุณผู้ชมดูนะ เนี่ยกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะ
คือ ตอนกลางวันเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเป็นพระสงฆ์นะ
รูปนี้เนี่ยพอตอนกลางคืนมาบอกว่าเป็นร่างทรงบอกว่าเป็นองค์พระศิวะ
ซึ่งดิฉันเองก็เคารพสัทธานะคะมาแฝงร่างของพระสงฆ์รูปนี้นะคะ
เพจแม่ทัพลิงสองทับหนึ่งแอร์ไลน์นำคลิปพระสงฆ์ค่ะ
กำลังประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่างแล้วก็มีการถือดอกไม้และหมุนตัว
วนวนอยู่หน้ากองไฟนั่นเห็นไหมคะพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
สำนักพุทธอยู่ไหนเออก็จริงสำนักพุทธอยู่ไหนคะ
มาชมพระสงฆ์แต่อ้างตัวเป็นพระศิวะรำเทพรอบกองไฟด้วยเพจเดียวกัน
คุณผู้ชมยังมีการโพสต์อีกคลิปหนึ่งนะอีกคลิปหนึ่งค่ะเดี๋ยวดูนะคะ
นี่คลิปนี้พระสงฆ์รูปเดิมนั่งอยู่บนเก้าอี้
แล้วก็มีอาวุธวางอยู่ข้างกายกำลังประกอบพิธีร่วมกับชายหญิงที่ใส่ชุดขาว
ที่มีอาการเหมือนกับ องค์ลงเหมือนกัน นี่นะคะ
พร้อมทั้งระบุข้อความบอกว่ามีไร่รำองค์ลงด้วยมีอาวุธเทพส่วนตัว
แต่ยังอยู่ในความเป็นพระ นะคะเรื่องนี้แน่นอนนะคะ นั่นน่ะสิ
ว่าสร้างความไม่สบายใจแก่ชาวพุทธที่เข้าไปดูคลิปอย่างมากแล้วก็อยากให้สำนักพุทธเนี่ย
เข้ามาตรวจสอบพระในคลิปว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมถ้าเกิดว่าเป็นพระจิก
เป็นพระจริงนะควรจับศึกออกไปจากพุทธศาสนาเพื่อไม่ให้เป็น
ก๊อฟตอนบวชเป็นพระทำอะไรแบบนี้ไหม โอ้โหตัดจากทางโลกโดยสิ้นเชิงครับใช่
ก็บินทบาทแล้วก็ทำวัดเช้าทำวัดเย็น
กลางวันกระท่องบทสวดมนต์คือแบบอยู่ในธรรมหมดเลย
อันนี้บวชบวชในกรุงเทพมหานครหรือวัด

ใช่ นี่อีกนิดเดียวใกล้จะนิพพานแล้ว
ยังก่อนยังก่อนยังก่อน